เราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย

สู่ช่วงที่สองของรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะครับ

ตอบคำถามแฟนรายการที่ถามเข้ามาฮะ
วิธีในการสเกาะนักเตะเขามีวิธีการอย่างไร

สโมสรของตัวเองหรือว่าในทีมชาติของตัวเองเนี่ย
ไปรับใช้ค้าแข้งในหลายประเทศ

ไปดูฟอร์มนักเตะเหล่านั้นมาเสริมทัพอย่างไร

มีคำตอบมาให้หายสงสัยกันแล้วครับ

นะครับนะหรือผู้เล่นแต่ละตำแหน่งตั้งแต่ สิบเอ็ด ตัวแรกนะครับ character ของแต่ละคนเป็นยังไงประตูเป็นยังไงกองหลังเป็นยังไงกองกลางเป็นยังไง
กองหน้าเป็นยังไง ลูก set piece throw in corner kick free.
เขาเล่นยังไง เก้าสิบ นาที ก่อนหน้านี้ สามสี่ ปีมาเนี้ย

แต่นักเตะที่ผ่านมา สามสี่ ปีนี้
เรามีใครเรามีอุ้ม เรามีกล้อง

แต่ละคนเนี่ยก็เป็นสมบัติล้ำค่าของสโมสรนะ
เราจะไปเอานักเตะแต่ละคนมาเนี่ย

ไม่ใช่อยู่ดีเนี่ยจะไปจิ้มเอาในทีวีนะ
เราจะต้องไปสโมสรขอตัวผู้เล่น

ทุกคนบอกว่าเมื่อไหร่ชะปุ๋ยจะกลับมา

ต้องถามนักเตะก่อนว่าหายร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง

แล้วนักเตะคนนั้นลงเล่นให้สโมสรสม่ำเสมอไหม

เราก็ต้องไปดูนะครับ

สรไม่เกิดความเสียหายกับตัวเขาเอง

เราก็จะไปดูทั้งหมดว่าแต่ละคนมีความสมบูรณ์ขนาดไหน
หลังจากที่ไปสเกาะมาแล้วนะครับเราก็มาถกกัน

แล้วก็มาดูใน จอมอนิเตอร์อีกทีหนึ่ง
นะครับแล้วก็เอารายละเอียดต่างๆที่ทุกคนไปสเกลมากางดู
แล้วยังมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องอยู่นะครับ
ก็หลายคนถ้ามีคำถามนะครับ
ก็ฝากมาทางรายการได้นะครับ
ก็ยินดีที่ที่จะตอบ
แล้วก็อันไหนที่ อยากจะรู้เพิ่มเติมนะครับก็

แล้วก็พบกันใหม่นะครับทุกเช้าวันเสาร์นะครับแปดโมงนะครับ
เชียร์บอลไทยกับซิโก้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
สำหรับวันนี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ
นั่นคือวิธีนะครับในการสเกาะแล้วก็เฟ้นหานักเตะดาวรุ่งมาเสริมทัพนะฮะ
เป็นเทคนิคที่ทำกันทั่วโลกเลยนะครับ
ช่วงหน้าครับเจ้าหนูมหัศจรรย์รออยู่แล้วครับ

โอ้โหฟรีคลิกนะฮะแม่นยังกระจับวาง
ไม่แน่นะครับเจ้าหนูคนนี้อาจจะเป็นกำลังสำคัญของทัพช้างศึกไทยก็ได้
ตอนนี้คุณพ่อและน้องรอเราอยู่แล้วครับ

ตอนเล่นครั้งแรกเนี่ยแบบชอบเล่นตำแหน่งอะไร?
ก็ตอนแรกกองหน้าแต่ว่าตอนนี้กองกลางครับ อ๋อ
ทำไมครับทำไมไม่ชอบกองหน้าแล้วล่ะ ขี้เกียจรอ
พื้นฐานที่สำคัญที่สุดคือครอบครัวครับ
พ่อแม่ต้องเป็นจุดเริ่มต้นของลูก